ดราม่าที่บอกว่าเลิกจ้างคุณตินา
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องถามพี่ด้วยเพราะว่า
ก็คือหลังจากที่คุณอิงฟ้าวราหะเนี่ยค่ะ
ทวิตข้อความบอกว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้น
เป็นการโทรมาให้กำลังใจเรื่องดราม่าการประกวดที่กำลังเจอ
เพียงแค่แบบว่าช่วงวินาทีสั้นเองนี่คุณอิงฟ้าบอก
ในฐานะเพื่อนที่รู้จักกันคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
โยงหรือสร้างความสัมพันธ์ในสถานะอื่น
ครั้งนี้เขาบอกว่าเขายืนยันแล้วแล้วถือเป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากนี้จะไม่ขอตอบประเด็นเรื่องบุคคลนี้อีก
ทีนี้ต่อหลังจากนั้นนะคะอิงฟ้าก็มีการทวิตข้อความอีกครั้งหนึ่ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าต้องการอะไรแต่อย่าทำแบบนี้
ถ้าหวังดีกันอย่าติดต่อหรือพยายามทำแบบนี้ขอให้จบกัน
และฟ้ากับบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันต่อจากนี้
เป็นแบบนั้นก่อนที่คุณซายมาดามฟินเนี่ยค่ะ
ก็จะมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ประกาศยกเลิกสัญญาตินาสุพนาศ
ระบุบอกว่าทางซายและบริษัทมาดามฟินขอแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็กราบขออภัยกับทุกความเสียหายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ด้วย
โดยประเด็นดังกล่าวเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เกิดกระแสดราม่า

ล่าสุดทางนิวเคลียร์นะคะนิวเคลียร์หันศาก็ออกมา
แค่พูดภาษาคนไม่ค่อยเป็นแค่นั้นเอง
แต่ปรากฏว่าอย่างนี้วันเหตุการณ์พี่ก็อยู่ด้วย
พี่ก็โทรศัพท์ไป หาพี่นวัด พี่นวัดอะไรเกิดขึ้น
พี่นวัดก็อยู่ที่อินโดก็มีพี่มีซายก็นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
พี่นวัดบอกมดอย่างนี้มันไม่ถูกเพราะว่าเหมือนแบบประมาณว่าเด็กกำลังจะกลับอะไรอย่างเงี้ย
ไปถล่มใครนะ อิงฟ้าว่าอ้าวแล้วอิงหลอดอยู่ไหนอิงหลอดอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่คืออย่างก่อนหน้านู้นที่เป็นดราม่าเขาเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
เขามีประเด็นไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะไปประกวดแล้ว
แต่ตอนนั้นเขาก็บอกว่าก็เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันถูกป่ะคะ
แต่ตอนนี้ก็คือจากเพื่อนกลายเป็นบุคคลคนนี้แล้ว
ในที่สุดเขาก็แบบว่าเหมือนประมาณว่าเหมือนเขาดังมาจากโอเคล่ะ
ใช่ไหมคะว่าเหมือนประมาณว่าเฮ้ยเขาได้ครบได้แบบความหลากหลายอะ
เขาสนับสนุนความหลากหลายซึ่งเขาเองก็แบบว่าคนก็ไปจับให้คู่กับใครนะ
หลอทใช่ไหมชาลอต ใช่ไหมลูก เหมือนกับเขาคู่ กันแล้วแบบ ชาลอต ชาลอตอืมฟ้าชาลอต
แล้วก็ดังกลายเป็นกระแสถึงต้องจัดคอนเสิร์ตอะ ใช่ใช่
ใช่ก็เอ๊ะไปออกรายการพี่มดด้วยกันใช่ป่ะคะ
ต้องจัดคอนเสิร์ตคู่กันถึงขนาด มะนาวปิ่นทำน้ำอิงหลอด อิงหลอด
ขนาดเดียวกันตอนนั้นตินาก็เข้ามา ที่มาดามฟินจะต้องออกมา action อย่างนี้
ในที่สุดก็เลยบอกโอเคล่ะซึ่งตินาเองก็ร่วมงาน
อย่างเงี้ไปทำปุ๊บมันเหมือนไปทำลายน้องเขาหรือเปล่า

คือจริงมันเป็นแบบตอนที่เขาแบบกำลังจะแบบประกวด

น้องเขาออกมาบอกว่ามันแค่ช่วงสั้นเอง

สบายใจของทุกคน ถูกเพื่อให้ทุกคนออกตินาก็พิสูจน์ ก็เลยยกเลิกไป
ไม่ได้โกรธกันแต่ก็คือเขาบอกว่าอ้าวกลายเป็นแบบว่าพี่นวัดเขาบอกว่า
แบรนด์แบรนด์หนึ่งที่แบบว่าไปให้ท้ายทำให้คนเขาแบบว่าอืม
ทำให้คนมาแบบว่าเหมือนกับว่าอิงฟ้าใช่ไหมก็คือมาดามฟินเนี่ยแหละ
ก็อันนี้คือก็ต้องแสดงความรับผิดชอบกลับไปต่อ
พี่มาก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะต้องทำละครที่แบบว่า เดี๋ยวเขาจะมีซีรีส์ชื่ออะไรนะ
เขาเรียกว่าซีรีส์อะไรนะ ของผู้หญิงยูริเออเดี๋ยวนี้เขาจะมีซีรีส์วาย
แล้วก็เริ่มมีหญิง ยูริเดี๋ยวจะเริ่มมีซีรีส์ยูริแล้ว
คือหญิงกับหญิงชายกับชายพี่นวัดเขาก็จะทำเนี่ยอิงหลอท
มันยูริแล้วใครจะดูล่ะแล้วสิ่งที่เขาลงทุนไปล่ะ
อาจจะ คู่ขวัญแตกเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ ขวัญใช่ไหม
นะลูก ใช่ไหม อืมแยกไม่ได้ คือถ้าไปเล่นกับคนอื่นอันนี้คือ
ไม่ได้ไหม ยากอืม อยู่ยากเหมือนกันนะวงการนี้อยู่ยากเหมือนกันนะ ยาก ยาก
คือหมายถึงว่ามันมันมีความคาดหวังของหลายฝ่าย มันคือวิวัฒนาการยุคใหม่ของแบบ
การเสพสื่อแล้ว นึกออกไหมครับว่าโอเคปั๊บสักพักพี่นวัดมดดำ
เธอดูสิแป๊บนึงแค่แบบว่าตินาวีดีโอคอลมา แฟนคลับเขาทำตัวดำดำดำดำ
จอดำดำดำดำดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็เหมือนแบบว่า

โมงเช้าจะต้องไปสัมภาษณ์ที่รายการอินโดอยู่อย่างนี้

หรือจริงมันก็อาจจะเป็นประเด็นมาก่อนหน้านั้นแล้ว

หลังเขาขึ้นบ่อยเหมือนกันนะแบบตั้งแต่มีประเด็นดราม่า

คือแบบปกติเราคุยกันเล่นตลอดเวลาเหมือนพี่น้องกันอยู่แล้ว
ไปทำอย่างนี้แล้วแต่เข้าใจว่าเขาสร้างมาทั้งชีวิตอะ

เพราะตอนก่อนที่จะไปประกวดรอบนี้เขาก็มีข้อตกลงอะไรที่ไปเคลียร์กันรอบนั้น
ที่พี่นวัดเขาเคลียร์กับอิงฟ้าอะไรของเขาส่วนตัวเนาะที่เขา

ว่าเอาเป็นอย่างนี้ด้วยกันอะไรอย่างนี้
จริงมินรู้สึกว่ายิ่งพอมันมีสังคมโซเชียลอะ
มินว่าดาราอยู่อยู่ลำบากเหมือนกันนะ
เพราะว่ามันแบกรับความคาดหวังของแฟนคลับหลายกลุ่มหลายคน
อย่างพี่พูดไปเนี่ยพี่ก็ไม่รู้พี่จะโดนด่าอีกเมื่อไหร่
อาจจะต้องโดนแล้ว สดกว่าไทย